สมุทรสาครบ้างที่นั่นมีพิธีทำบุญล้างป่าช้างานนี้มีนักแสดงรูปหล่อ
งานดีแล้วนอกเหนือจากงานดีเขามีอะไรดีไปดูกันเลยครับ
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
ใจเย็นใจเย็นดูไว้ฟังหูไว้หุยนะ

บึกอะยังรอเลย
เขาไปร่วมกับมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร
เป็นงานบุญมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้า
ครั้งที่สามแล้วนะจัดขึ้นที่สมุทรสาครนั่นแหละครับ
งานนี้มีจิตอาสามาร่วมงานล้างป่าช้าครั้งนี้จำนวนมาก
เขาบอกว่าไปเจออยู่หลุมหนึ่ง
ขุดพบครั้งนี้โอ้โห หลายคนฮือฮา
ว่ากันว่าเป็นศพไร้ญาติเพศชายอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

ใช่แล้วครับคุณชีสาไปเจอกับเสื้อกั๊กเสื้อวินนั่นแหละ
แล้วเมื่อหันมาอีกด้านนี่พี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ต

เขาบอกว่าอยู่ในสภาพที่ดีเลย
เสื้อวินเสื้อกั๊กมอเตอร์ไซค์แหละ
เออเอาเหล่าบรรดาจิตอาสาก็ช่วยกันนะ
หยิบกระดูกมาด้วยไม่ได้หยิบแค่เสื้อวินอย่างเดียวนะ
หยิบกระดูกมาปัดฝุ่น
เอาเศษดินออกแล้วมาเรียงใหม่ฮะ

แล้วก็ห่อใส่ผ้าขาวแล้วนำไปบำเพ็ญกุศลตามขั้นตอนต่อไป
งานนี้นะฮะเหล่าบรรดาผู้ที่มีความหวังแล้วกัน

แล้วก็นี่ถือว่าโชคสองต่อได้ไปดูหน้าหล่อของพี่อาร์ต

ก็ว่ากันไปนะว่าเขาเนี่ยนะ
ได้เห็นหมายเลขวินมอเตอร์ไซค์

ระวังจะไม่มีที่อยู่
เพราะงั้นดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดูแล้วในทุกการลงทุน

เพราะฉะนั้นอยู่อย่างมีสติ

แต่ว่าใครที่ได้ไปร่วมล้างป่าช้าก็ถือว่าเป็นสิริมงคล